รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย มีผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งเขากำลังเดินมาซื้อของที่นี่ มีใครอยู่ไหมคะ ก๊อกก๊อกก๊อก พี่อยากได้อุปกรณ์การเรียนพอจะมี
เห็นบอกว่ามีมากี่ร้อยปีหนังใหญ่วัดบ้านดอน
อายุตัวหนังใหญ่มากกว่า สองร้อย ปีครับ

มนต์ขลัง น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ
ตามเนื้อเพลงเพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละ

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และเพลงเก่งของคุณ
สวัสดีนะครับแฟนรายการของเรา

ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้ด้วยนะครับ

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์หลัง

ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
แน่นอนที่สุดนะครับเป็นการประชัน

โดยเราจะมีนักสู้สองคน

แล้วก็รับไปเลยนะครับคนละหนึ่งล้านบาทรวมเป็นสองล้านบาทครับ เปิดศึกประชันเนื้อเพลงระหว่างสาวน้อยวัยสิบขวบนักสู้หนึ่ง
มัยจากมุมแดงน้องน้อยนาพบกับ
ผู้ท้าชิงคนใหม่จากมุมน้ำเงินคุณบีมเขาเป็นใครมาจากไหนและจะจับมือกับน้องน้อยหน่าไป
ถึงฝั่งฝันได้หรือไม่ต้องมาชมกันครับ
ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนะครับ
น้องน้อยนาและบีมนะครับ

น้อยนามากับครอบครัวหมดเลยหมดบ้านเลย
ก็ขอต้อนรับครอบครัวของน้องน้อยนานะครับ
มีอากงศิลป์นะครับอาม่าสุคุณแม่จูน
และน้องแตงกวานะครับสวัสดีครับ
ส่วนฝั่งของบีมนะคะวันนี้มากับคุณแม่นะคะ
นั่งอยู่ข้างล่างแล้วนะคะคุณแม่จิ๋มสวัสดีค่ะ

ครับมากับคุณครูครับ นะคะคุณครูเท่สวัสดี

เป็นไงครับน้องน้อยหนาหลังจากหยุดกันไปเนี่ย

เทรนด์เขาหน่อยในฐานะเราเป็นแชมป์เก่า
มีอะไรอยากจะบอกพี่บีมไหมเดี๋ยววันนี้จะให้เขาร้องก่อน
ค่ะก็ขอให้ตั้งสติดีๆเวลาร้องค่ะสู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นคำแนะนำจากก็เรียกว่าแชมป์ปัจจุบันนะฮะ

งั้นเดี๋ยวน้องน้อยนา ไปไป
กลับบ้านได้เลยค่ะ ผู้ท้า
ชิงคนใหม่จากมุมน้ำเงินคุณบีม รถเอ่ยรถสงคราม แสงแก้
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนพล นามสกุลสุขเทศ
ชื่อเล่นชื่อบีมอายุ ยี่สิบสาม ปีอยู่จังหวัดระยองครับ
บีมเด็กหนุ่มยอดนักสู้คนขยัน
ผู้มีหลายความฝันที่ต้องฟันฝ่า
ครอบครัวของเขาอาศัยอยู่ที่จังหวัดระยอง

แม่ชื่อแม่จิ๋มอายุหกสิบปีครับ
แม่เป็นคนคุยสนุกครับแล้วก็เข้าใจลูกมากครับ

ไปไหนมาไหนด้วยกันทุกวันนี้ก็เหมือนกันครับ

พ่อชื่อพ่อมืดครับอายุหกสิบปีเหมือนกันครับ
คนที่สามพี่ชายครับชื่อพี่เบลครับอายุยี่สิบห้าปี

บีมเป็นเด็กที่มีความกระตันยูรับผิดชอบ
รักแม่รักพ่อรักพี่น้อง
เขาเป็นคนที่รักวัฒนธรรมไทยมาก
บ้านที่ผมอยู่ทุกวันนี้นะครับเป็นบ้านเก่าอายุเกือบร้อยปีครับ
เป็นเรือนหอของทวดแล้วก็มาเป็นของยายครับ
แล้วแม่ก็มาอยู่หลังจากที่ทิ้งรังไว้สิบสามปีครับ

อันนี้เป็น ตีไม้ไว้อะครับเหมือนเป็นช่องลมแบบของบ้านไม้เก่าอะครับ
เป็นช่องลมให้มีถ่ายเทแต่ว่ามันผุหมดแล้วครับ
ตรงฝาบ้านตรงนี้ครับเป็นฝาบ้านเดิมครับ
ตอนนั้นมันยังมีความแข็งแรงมากกว่านี้ครับ
แต่พอด้วยระยะเวลามันผ่านไปนานครับมันก็เลยทำให้ มันผุ
ตรงนี้ก็จะเป็นคานไม้ครับที่หักตอนที่นอนอยู่ครับ
แต่ว่าที่มันยังอยู่ได้เพราะว่าเดินสายไฟไว้กับเสาครับ
ตรงนี้จะเป็นฝากั้นห้องครับไว้เป็นที่แบ่งส่วนห้องครับ
ด้านหลังครับเป็นห้องนอนครับแล้วตอนนี้กำแพงที่กั้นนะครับ
มันผุมากแล้วครับมีสภาพของห้องนอน
ว่าเป็นลูกกรงแบบเดิมอะครับอยู่หน้าต่างแต่ก็พังหมดแล้วครับ
คือบีมเขาเห็นสภาพบ้านมันทุดโทรมมันพัง
เวลาน้ำฝนตกมารั่วสงสารแม่
เขาก็เลยอยากจะหาเงินมาซ่อมบ้านให้แม่
ดีใจมาก บอกหนูไม่ต้องคิดถึงขนาดนั้นหรอก
หนูเรียนให้จบแล้วเราค่อยว่ากัน
คือลื้อออกแล้วทำหลังเล็ก
แม่บอกเขางี้ ไม่ได้แม่บ้านของเรามันบ้านโบราณ
ไม่มีใครเขามีบ้านแบบเราแล้ว
หนูอยากจะรักษาไว้
เมื่อบ้านที่อยู่อาศัยอายุเกือบหนึ่งร้อยปี
กำลังจะพังทลายลงมา
สิ่งที่บีมเป็นห่วงที่สุดก็คือ
แม่ที่ต้องอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้
ทุกวันนี้ผมเรียนอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีครับ

กลัวว่าวันหนึ่งบ้านทรุดลงมาหนักเนี่ยครับผมไม่อยู่
แล้วแม่อยู่ตามลำพังก็กลัวว่าจะไม่มีคนช่วยเหลือแม่ครับ
เวลาเขาจะกลับไปเรียนเขาก็จะเตรียมน้ำมาหนึ่งกระป๋อง

แล้วก็จะผ้าที่สะอาดมาเช็ดเท้าแม่

น้ำที่เขาล้างเท้าแม่แล้วเขาเอาไปอาบค่ะ

เป็นน้ำมนต์น้ำพรของหนูคุ้มครองหนูค่ะ
เพราะหนูคิดว่าน้ำล้างเท้าแม่ไม่ได้เป็นน้ำที่สกปรก
หนูมองว่าเป็นสิริมงคลกับตัวหนู
ไปที่ไหนหนูก็จะปลอดภัยมีแม่อยู่ข้างๆ
ผมเป็นคนที่ชอบศิลปวัฒนธรรมไทยมากครับ
เช่นหนังใหญ่โขนลิเกพวกนี้ครับ
ถ้าหนังใหญ่ผมจะรับบทเป็นคนพากย์ครับ
ฮะเฮยเวยลูกพระพาย
เจ้าชื่อเรียงเสียงไร ยายมาอยู่ณที่แห่งนี้
ผมเป็นสมาชิกของคณะหนังใหญ่วัดบ้านดอนจังหวัดระยองครับ
มีสมาชิกประมาณ สามสิบ คนครับ
บีมเนี่ยนอกจากที่จะมีฝีปากขับร้องเพลงสามารถที่จะพากย์ได้แล้วเนี่ย
เขายังมีความสามารถในการเชิดด้วย
เป็นคนนิสัยที่ใจเย็นรักวัฒนธรรมไทย
สมาชิกของหนังใหญ่ในวัดบันดอนของปัจจุบันนี้

เราก็ไม่มีทุนทรัพย์ก็อยากจะได้เงินบางส่วนเนี่ย
ช่วยสนับสนุนในการซ้อม
ใช่ครับสมาชิกในคณะหนังใหญ่เป็นเด็กครับ
ที่มีฐานะยากจนครับ
เข้ามาฝึกซ้อมในเวลาว่างครับให้เกิดประโยชน์
แล้วก็หารายได้ให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวครับ
ความตั้งใจของผมที่มาในรายการร้องได้ให้ล้านนะครับ
อยากจะเอาเงินมาซ่อมบ้านให้มีสภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
แล้วเงินอีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไปเป็นเงินสนับสนุนให้กับ
คณะหนังใหญ่วัดบ้านดอนครับจังหวัดระยอง
มาเอาใจช่วยบีมเด็กหนุ่มคนขยัน
ผู้มีหลายความฝันที่ต้องฟันฝ่า
ให้ร้องเพลงได้เงินมาช่วยเหลือครอบครัว
และศิลปะวัฒนธรรมไทยที่เขารักกันนะครับ
เป็นคนที่ชอบในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมไทย

หรือไม่ก็เป็นการแสดงเกี่ยวกับนาฏศิลป์เนี่ยครับ
ก็จะรู้สึกชอบแล้วก็จะชวนแม่ไปนั่งดูครับ
เห็นบอกว่านอกจากนั้นแล้วบีมยังเป็นคนหนึ่งเลย
ที่มีใจรักในคณะที่เรียนมาก

ก็นอกจากให้เงินคุณแม่ส่งตัวเองเรียนแล้ว
ก็ยังเอาเงินของตัวเองมาจุนเจือคณะหนังใหญ่ตรงนี้ด้วย

หนังใหญ่ครับเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเลยครับครับ
เป็นทั้งครอบครัวเป็นทั้งพี่มีน้องมีครูครับ
แล้วก็ให้โอกาสครับเวลามีงานก็จะนึกถึงตลอด
แล้วก็จะมอบความรู้ให้ทุกครั้งที่ไปครับ
เห็นบอกว่ามีมากี่ร้อยปีหนังใหญ่วัดบ้านดอน
อายุตัวหนังใหญ่มากกว่า สองร้อย ปีครับ

หนังเดิม ตัวหนังใหญ่หมายความว่าตัวที่เราเชิด

วันนี้จะเป็นหนังชุดใหม่ครับ
ที่เอามาฟื้นฟูครับสำหรับการแสดง
แต่หนังชุดเก่าจะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ครับ

วันนี้มีโชว์มาให้พวกเราได้ดูด้วยใช่ไหมคะ

เป็นเกียรติอย่างสูงเลยชื่อโชว์ว่าอะไรคะ
เรื่องรามเกียรครับตอนยกรบครับ

เมื่อนั้นทศพักยักษา
เจ้ากรุงลงกา ประทับเนื้ออาจรูจี
ให้ร้อนรนในฤดี ครั้งเหล่ากระบี่
ก่อเรื่องอัปยศนานา
งคดก่อเรื่องโกลา
หนุมานเผาลงกา
สุครีบหักชัดวอดวาย
โปรดติดตามตอนต่อไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ณตอนนี้เดี๋ยวขอไปคุยกับคุณครูนะคุณครูเท่ค่ะ
ตอนนี้ที่โรงเรียนขาดแคลนอะไรบ้าง

อย่างเช่นเป็นชั้นหรือว่าเป็นตู้เก็บหนังนะครับ
วันนี้เนี่ยน้องบีมเขาจะมาเป็นตัวแทน

เห็นบอกว่าอีกจุดประสงค์หนึ่งเลย
ก็คืออยากทำให้กับชมรมหนังใหญ่ของคุณครู

ที่ เห็นคุณค่าของหนังใหญ่นะครับแล้วก็

คณะหนังใหญ่นะครับที่เหลือ
ที่เรียกว่าพร้อมเล่นอยู่ในปัจจุบันนี้

คณะวัดขนอนครับราชบุรี
วันนี้เอาใจช่วยนะทางทีมงานและพวกเรานะคุณผู้ชมเหมือนกัน

ขอให้บีมไปสู่เป้าหมายเงินล้านให้ได้สำเร็จ

แล้วก็ไปช่วยคุณครูนะทำชมรมให้ออกมาแบบฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมนะคะ นะฮะ

ก็ขอให้บิมบอกกับทางบ้านนะครับว่า
มารายการของเราต้องการเงินทุนเท่าไหร่ครับบีม
ต้องการเงินทุน หกหมื่น บาทครับ

แล้วก็เป็นเงินอีกส่วนหนึ่งในการสนับสนุนหนังใหญ่วัดบ้านดอนครับ

อินโทรยกที่หนึ่งนะครับของบีมมาได้เลยครับ

ตัวช่วยครับบีมในยกที่หนึ่งนี้นะครับ
ตัวช่วยของเราบีมจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นหายใจเข้าลึกๆค่ะ ตื่นเต้นครับ
มองหน้าคุณแม่มีอะไรอยากบอกคุณแม่ไหม

ขอไปกอดแม่ได้ไหมครับ ยินดีค่ะเชิญ

ไปไป

ล้านยกที่หนึ่งเพลง มาครับ
เสน่ห์ลูกทุ่งนั้นมีมนต์ขลัง ยินเสียงขลุ่ยดัง พริ้วลมพัดมาชายทุ่ง
เด็กขี่หลังควายผ้าเข้ามาคาดพุง
ไฟฝันเรื่องรุ่งเป็นลูกทุ่งไทย
เสน่ห์ลูกทุ่งเย้ายวนอารมณ์
น่าชื่นน่าชม น่า อนุรักษ์เอาไว้
เพลงพื้นบ้านเรา ก็ไม่สูญหาย
เพราะพริ้งจับใจชั่วลูกชั่วหลาน
งานวัดที่ไหนต้องไปแข่งขัน
ประกวดประชันกับเขาที่นั่น
ลูกทุ่งเสียงทอง
วอนแม่แจ่มจันทร์
มาลัยปลอบขวัญให้ลั่นเวที
เสน่ห์ลูกทุ่งนั้นชวนให้ฝัน
เป็นเหมือนสวรรค์นำพาให้มาเต็มที่
น้ำเสียงเนอเนอ
ให้เธอช่วยที
เป็นมิตรไมตรีไม่มีวันลืม
งานวัดที่ไหน ต้องไปแข่งขัน
ประกวดประชันกับเขาที่นั่น
ลูกทุ่งเสียงทอง
วอนแม่แจ่มจันทร์
มาลัยปลอบขวัญให้ลั่นเวที
เสน่ห์ลูกทุ่งนั้นชวนให้ฝัน
เป็นเหมือนสวรรค์ นำพาให้มาเต็มที่
น้ำเสียงเนอเนอ
ให้เธอช่วยที
เป็นมิตรไมตรีไม่มีวันลืม
เรียบ

ลูกทุ่งนะครับคุณรุ่งสุริยา

คนนี้ก็เป็นระดับตู้เพลงเลยนะครับ

เรียกว่าเมมโมลี่เข้าไปเยอะมาก
แรมนี่ประมาณหกสิบสี่

เป็นไงฮะถูกทุกคำไหมคะคุณน้อยหนา
น่าจะถูกทุกคำค่ะ ค่ะ เพราะไหมพี่บิมเขาร้องเพราะไหม
เพราะค่ะนี่อาจจะเป็นคู่แท้ของเราที่จะจับมือจูงกันไปถึงเงินล้านเลย

มีค่ะ มีความหวังนะคะงั้นเดี๋ยวส่งพี่บีมนะคะลงไปนั่งข้างล่างนะคะ
เดี๋ยวมารอมารอน้องน้อยหนาต่อนะครับเชิญครับ
คุณบีมเล่นปล่อยของแบบไม่มีกั๊กทั้งโชว์หนังใหญ่และเสียงร้อง
คุณภาพครับแก้วจริงครับ
ช่วงหน้าเป็นทีของน้องน้อยหนาแชมป์เก่าที่จะขึ้นมาร้องในยกที่หนึ่งครับ
อดใจรอสักครู่เดียว ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้หนึ่งสมัยจากมุมแดงน้องน้อยนา
ที่บ้านเราขายขายของชำแล้วเราช่วยอะไรอากงบ้างครับ
เวลาตื่นนอนมาก็ไปอาบน้ำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาจัดร้านค่ะ
ขายด้วยไหม รู้ ราคาไหมอ่า ขายค่ะ สมมติมีลูกค้ามา
มีผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งเขากำลังเดินมาซื้อของที่นี่

มีขนม นม น้ำแล้วก็ที่กวาดบ้านแล้วก็ ขนมนมน้ำ
สินค้าที่ร้านไม่เหมาะกับเสียแล้ว
มาเลยมาเลยมาเลยลูกมา เล่นคู่
เล่นคู่อะเล่นคู่ อะเล่นคู่

ชื่ออะไร

ทำไม Action.
ร้านนี้เขาน่าจะมีของแบบเยอะมากเลยนะ

คือว่าพวกพี่เนี่ยพี่จะไปเรียนต่อ
ทีนี้พี่อยากได้อุปกรณ์การเรียนพอจะมีอะไรบ้างไหมคะ

ค่ะ

มีผ้าอนามัย
ไหมคะ

น่ารักด้วยนะคะ
คุณน้องทั้งสองท่านนะครับ
เวลาช่วยอากงขายของรายได้ต่อวัน

วันละสองร้อยค่ะ
แต่ถ้าขายดีหน่อยก็เป็นสามร้อยค่ะ
อากงขารายได้อย่างนี้

อากงพอใช้ไหมคะ

เพราะว่าวันหนึ่งขายได้แค่สองสามร้อยบาทเท่านั้นเองครับ
มันเป็นเพราะว่าเราประหยัดและมัธยัติมากกว่า
เอ่อกงคะเวลาประหยัดนี่ต้องประหยัดกันขนาดไหนคะ
ก็อย่างเช่นเช้านึงเราจะซื้อแกงถุง
ถุงเนี่ยเราจะกินบางทีกินถึงเย็น

แล้วก็กินถึงพรุ่งนี้เช้าต่ออีกทีหนึ่ง

ส่วนเด็กก็ถ้าเกิดว่ากินไม่ได้
ก็กินพวก ไข่ ต้มไข่ตุ๋นหรือว่าไข่เจียว

ก่อนจะเริ่มเกมในรอบนี้เป๊กขอถามหน่อย

ก็เป็นห่วงมากว่าถ้าเกิดว่าผมและอาม่าเกิดเป็นอะไรไป

คือจะดูแลหลานทั้งสองคนนี้ไม่ได้
เพราะว่าถ้าเกิดว่าขาดเราสองคนเนี่ย

ขายของได้ไหมคะ ไม่ได้ ไม่ได้เลย ไม่ได้แน่

ในฐานะที่อากงก็สะสมความรู้ในเรื่องเพลง
มาให้เธอเยอะเหลือเกินให้กำลังใจหน่อยค่ะอากง
ก็ให้น้อยหนาร้องเพลงให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้

ให้ สายตาแห่งความภูมิใจ

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่หนึ่งของน้อยนามาเลยครับ
เพลง นี้ นี่ ค่อนข้างเก่ามากเลย เป็น เพลง เร็ว
น้อยหนาอาการอย่างนี้คืออะไรเสียใจหรือว่าอะไรร้องได้ไหม

นี่เลยครับเรามีตัวช่วยให้นะครับน้อยหนาสามแผ่นป้ายนะครับ
และบีมนะครับและในยกที่หนึ่งนี้น้อยหนาครับจะใช้หรือไม่ใช้
ครับ

ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่หนึ่งเพลงมาครับ
เป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาว
วัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันหวาน
จะมีชายใดไพ่เดต้องการ
จะมีชายใดไผเดต้องการ
ไม้ปองน้องนั้นไม่ต้องการจะคอย
เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมือง
อนลอยจงเอ็นดูแน่เด้ออายเด้อ
จงประนีน้องแน่จักหน่อย ฮักน้องบ่อยๆ
พอน้องได้พลอยดีใจ
ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ
พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่ไกล
สาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเบอคอย
ใจเลื่อนลอยคอยหาย
เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามั่นหมาย
คอยแลมปีน้องนี้ยังอาย
คอยคอยคอยน้องคอยจนอาย
คิดแข่งแนงนายหรืออายบ่อยากมาแล

พี่อย่ามองว่าน้องต้อยตาม

สาวอีสานมองเมื่อนอน

เลื่อนลอยคอยหาย
เห็นเป็นลูกชาวนาอาย

คอยแรมปีน้องนี้ยังอาย
คอยคอยคอยน้องคอยจนอาย

หรืออ้ายบ่อยากมาแล ขอบคุณค่ะ โอ้โห แหม น่ารักมาก
นุกสนานจังหวะนี้มันเป็นจังหวะที่แบบมันกำลังพอดีสำหรับ
เต้นจริงๆนะฮะสนุกสนานก็จบลงไปแล้วนะครับสาวอีสานรอรัก ออนอุมาสิงห์สิริ อ่าร้านร้องถูกไหมฮะ ต้องถามอากงนะ ไม่แน่ใจ

ซึ่งเราจะมาฟังผลการตัดสินกันในช่วงหน้าพักเดี๋ยวเดียวครับ
ร้องได้ให้ล้าน เสน่ห์ลูกทุ่งนั้นมี
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
บีมและน้อยนานะครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้

แล้วก็เป็นเงินอีกส่วนหนึ่ง
ในการสนับสนุนหนังใหญ่วัดบ้านดอนครับ
แล้วก็เอาไปเป็นทุนการศึกษาของหนู

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
บีมและน้อยนานะครับ
ร้อง ร้อง
ร้องได้แบบนี้ค่ะสะสมเงินทุน

เนื้อเพลงทั้งสองท่าน
เลยนะครับก็ยินดีด้วยกับทั้งสองท่านนะครับบีมนะครับจะเป็นคนเริ่มยกที่สองก่อนนะครับ ในยกที่สองขอเปิดศึกด้วยหนุ่มหัวใจศิลป์ยืนหยัดสืบสานวัฒนธรรมไทย คุณแม่ค่ะดีใจไหมคะที่ลูกร้องได้ ปลื้มใจไหมคุณแม่ ดีใจค่ะ ปลื้มใจค่ะ

เดี๋ยวเราจะเริ่มเกมกันในรอบที่สองค่ะคุณแม่เชิญค่ะ
หนูตั้งสติให้ดีกันแล้วกันทำให้ดีลูก
ความกระตันยูของหนูทำให้หนูได้ดีลูก
นะคะสู้นะบีม นะครับ
เรามาเริ่มกันที่ยกที่สองนะครับ
ยกนี้เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่สองของบีมมาเลยครับ

หวานแล้วเนื้อร้องหวานเจี๊ยบไหมคะ

เนื้อเพลงจะคล้ายกันครับท่อน

ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ

เลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันนะครับ
ยกที่สองนี้บีมจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

ปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุดค่ะ
สถานการณ์แบบนี้บีมอยากได้อะไรมากที่สุดครับ

แผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองแล้วก็แผ่นที่สามนะครับ

แผ่นแรกบีมครับเลือกแผ่นไหนครับ

อันนี้สองครับ สองนะครับ
แผ่นที่สองนะครับที่บีมเลือกนะครับ
ตัวช่วยก็คือ

แผ่นเดียวพอนะครับไม่เอาแล้วนะเอาแผ่นนี้แผ่นเดียวครับ

ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สองเพลงมาครับ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ได้ไหมเราเออหากเธอหัวใจยังว่าง
จะคอยขัดถูห้องใจมิให้ดำด่าง

เอาทุกอย่างแล้วแต่เธอสั่งมา
ถ้าเป็นพระเอกในหัวใจเธอ เชื่อไหมเราเออ
กี่ปีไม่มีนี่นา ถ้าหากสมหวังได้ร่วมเดินทางดังว่า
จะรักและเฝ้าบูชาขอเพียงมาอยู่คู่กับฉัน
หากแม้นสมหวังเหมือนดังใจคิด
ตราบชั่วชีวิตไม่มีแปรพัน
มอบใจมั่นคงซื่อตรงต่อกัน
รักวันเติมวันเท่านั้น

ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี
สร้างสรรค์ไมตรี
กี่ปีไม่มีลวงล้อ
สิ่งที่ขาดหาย
สองเรารวมใจกันก่อ
ดอกรักจะบานชูช่อ
วันและคืนสดชื่นสุขสม

ตราบชั่วชีวิตไม่มีแปรผัน
มอบใจมั่นคงซื่อตรงต่อกัน
รักวันเติมวันเท่านั้นเป็นพอ
ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี
สร้างสรรค์ไมตรี
กี่ปีไม่มีลวงล้อ
สิ่งที่ขาดหาย
สองเรารวมใจกันก่อ
ดอกรักจะบานชูช่อ
วันและคืนสดชื่นสุขสม ขอบคุณครับ เอาละครับจบ
นะขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอนะครับกุ้งสุธิราช ดูแล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ
แต่เห็นร้องไปยิ้มไปอยู่นะมีความสุขนะ

ปล่อยให้คณะประการทำหน้าที่นะฮะ
ก็กลับมาเชียร์นะครับทั้งสองท่านได้ใหม่นะครับในร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับเป็นประจำกันเลย
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์หลังเคารพทงชาติแล้ว สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวัน
ครับคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมค่ะใจเข้มแข็งย่อมดีกว่าตับแข็งนะคะ
ก่อนจบรายการของเราค่ะดูกันต่อเลยค่ะกับเกมต่อชีวิตค่ะ

จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับคุณผู้ชมวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับ

เสียตัวช่วยไปหนึ่งตัวแต่ก็สามารถร้องได้ไหลลื่นจนจบเพลงแบบไม่มีสะดุดครั้งหน้า
จะเป็นฝ่ายขึ้นเวทีมาสู้ในศึกยกที่สองนี้
ผลจะเป็นอย่างไรต้องมาติดตามกัน
ห้ามพลาดสำหรับวันนี้

เมื่อกี้อากงหนูบอกว่าพี่บีมต้องร้องถูกค่ะ
ถ้าพี่บีมร้องถูกน้อยหนาก็ต้องร้องถูกเหมือนกัน
ค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ

คุณแม่ประสบอุบัติเหตุรถชนค่ะ
ค่ะ สลบไปยี่สิบหกวันค่ะ

ก็นอนอยู่กลางถนนเลยค่ะสลบไม่รู้เรื่อง

แต่ว่าทางที่บ้านคือไม่มีเงินจริง